ทีมข่าวของเรายังตามต่อเนื่องนะคะกรณีที่นักโทษชายสองรายค่ะ
หนีออกมาจากเรือนจำกระบี่หนี ใช่ค่ะ ออกมาเลย
หนีออกมาอย่างใจเย็นเลยแล้วออกมาได้ยังไงเนี่ยนะคะ
รู้ว่าไม่มีการป้องกันจากไฟฟ้าอะไรหรือเปล่าอันนี้ยังเป็นข้อที่ยังค้างคาใจอยู่เนี่ยนะคะ
แต่การตามหามันยังคงมีอุปสรรคเพราะเขาบอกว่าบางจุดไม่มีกล้องวงจรปิด
แต่ว่าจุดที่มีกล้องวงจรปิดและเห็นได้ชัดเจนคือกล้องวงจรปิดของโรงเรียน
ซึ่งอยู่ฝั่งตรงกันข้ามเนี่ยนะคะอะอย่างไรก็ตามค่ะ
เหตุการณ์นี้ตามมาสี่วันแล้วนะคะสำหรับกรณีที่นายมณฑลขันสมาน
หกคุกที่จังหวัดกระบี่ตำรวจภูธรกระบี่พร้อมเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์
ตอนนี้ยังคงทำงานอย่างต่อเนื่องนะคะแต่ว่าก็ยังไร้วี่แวว
มีการตั้งรางวัลนำจับด้วยหัวละห้าหมื่นบาทค่ะ
ส่วนช่วงเช้าที่ผ่านมาตำรวจยังคงออกติดตามเส้นทางหลบหนีของนักโทษทั้งสองราย
ก็ไล่ดูกล้องวงจรปิดนอกเรือนจำนะคะ
อีกรอบดูซิว่าเส้นทางของเขาจะหนีไปไหน
จนไปเจอกล้องวงจรปิดหนึ่งตัวค่ะ
บันทึกภาพนักโทษทั้งสองรายไว้ได้เป็นกล้องของโรงเรียน
โรงเรียนอยู่ฝั่งตรงข้ามกับเรือนจำเองนะคะ
เป็นช่วงหลังจากที่นักโทษปีนรั้วออกมาแล้วออกมาจากเรือนจำแล้วนะคะ
ทีนี้เขาวิ่งค่ะวิ่งข้ามถนนมาฝั่งตรงข้าม
วิ่งเข้ามาในพื้นที่ด้านหน้าของขออภัยนะคะด้านหลังของโรงเรียน
โดยพบว่าทั้งสองคนตอนที่วิ่งมาโรงเรียนแค่ข้ามถนนมาเองนะคะ

ทำให้คาดว่าทั้งคู่น่าจะถอดโซ่ตรวนตั้งแต่ในเรือนจำ
จึงสามารถทำให้ปีนออกมาได้อย่างสะดวกสบาย
ก่อนจะปีนหลบหนีออกมานะคะ
หนึ่งในนักโทษสองคนหนึ่งในสองเนี่ย
เสื้อยืดคอกลมหนึ่งตัว
แต่ว่าพอเอาไปเปรียบเทียบกับกล้องวงจรปิดในช่วงที่ปีนกำแพง
ทั้งคู่ไม่สวมเสื้อนะเขาก็เลยสงสัยว่าเสื้อเนี่ยไปเอามาจากไหน
แค่วิ่งข้ามถนนไปเอามาจากไหนเสื้อหนึ่งตัว

นักโทษทั้งสองรายไปแอบซ่อนตัวอยู่ในมุมมืดของพื้นที่โรงเรียนในช่วงเวลาหนึ่งด้วยค่ะ
จากพฤติกรรมของนักโทษตำรวจตั้งข้อสังเกตว่า
ไปรออะไรทำไมไม่หนีไปไปรออยู่จุดนี้อยู่ในมุมมืดของโรงเรียนเนี่ยพักหนึ่งนะคะ
หลังจากนั้นค่ะเดินออกไปปีนข้ามกำแพงไปยังพื้นที่ก่อสร้าง
หลังจากนั้นไม่มีกล้องวงจรปิดจับภาพไว้ได้แล้วนะคะ
แต่คาดว่าน่าจะหลบหนีไปทางถนนอีกเส้น
ซึ่งผ่านด้านหลังของสารกลางจังหวัดกระบี่
นอกจากนี้นะคะยังคงไล่ตรวจสอบกล้องในบริเวณดังกล่าวนะคะ
แต่ด้านหลังสารกลางจังหวัดมีอุปสรรคอีกกล้องน้อยค่ะ
หากมีรถมารับในบริเวณด้านหลังสารกลาง
จุดนี้ก็ไม่มีกล้องก็มองไม่เห็นอีก
แต่อย่างไรก็ตามนะคะตำรวจตรวจสอบเอารถที่ต้องสงสัย
ขับผ่านไปผ่านมาจุดนั้นด้านหลังสารกลางมีอยู่ห้าคัน
สงสัยนะคะแต่ว่าเดี๋ยวไปตรวจสอบก่อนเนี่ยนะคะ
ตำรวจกำลังตรวจสอบว่าห้าคันนี้เกี่ยวข้องกับการหนีของนักโทษทั้งสองรายหรือไม่ค่ะ